ให้กับป้าแมวป้าแมวแห่งดาวพระศุกร์นั่นเองคุณผู้ชม
จำได้คุ้นหน้าคุ้นตากันดีมือตบแห่งดาวพระศุกร์นั่นเอง

ตอนนี้ป้าแมวป่วยด้วยโรคปอดติดเชื้อค่ะคุณผู้ชม
ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจแบบนี้นะคะ
วันนี้บันเทิงไทยรัฐของเราก็มีโอกาสไปเยี่ยมป้าแมวที่โรงพยาบาลมานะคะ
แมวดูมีสีหน้าที่แจ่มใสมากเลย
แม้ว่าป้าแมวจะนอนโรงพยาบาลมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าตุลาคม
ก็คือป้าแมวเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าปกติแล้วตัวเองเป็นคนมีโรคประจำตัว

วันก่อนก็คือวันที่ยี่สิบเก้าไปงานที่ต่างจังหวัดมา
แล้วปรากฏว่าไข้ขึ้นสูงถึงสี่สิบองศา
ก็เลยต้องรีบเข้าโรงพยาบาลมารักษาตัว
ปรากฏว่าพอมาถึงโรงพยาบาล
หมอบอกว่าปอดติดเชื้อหนักเลยค่ะ
ก็เลยต้องทำการรักษามาเรื่อยจนถึงวันนี้นะคะ
เข้าโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมจนถึงวันนี้
แต่ที่ป้าแมวเขามีการโพสต์ข้อความว่าขอรับบริจาค
เพราะว่าตัวเองออกค่ารักษาพยาบาลเองทั้งหมด
และที่สำคัญก็คือตอนนี้ป้าแมวไม่มีละครเลย
ในวงการบันเทิงมาเป็นปีแล้วด้วยนะคะ
แต่จริงป้าแมวเขาก็มีลูกอีกสองคน
ซึ่งลูกทั้งสองก็ไม่ได้ทอดทิ้งป้าแมวนะ
แต่ว่าอยู่คนละบ้านกันเท่านั้นเองนะคะ
คือป้าแมวเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้อยากจะเป็นภาระใคร
และก็ฝากขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงด้วย
ยังไงถ้าหายแล้วเนี่ยก็อยากกลับไปเล่นละครก็วอนผู้จัดนะคะ
เห็นใจด้วยป้าแมวก็จะออกจากโรงพยาบาลเย็นวันนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ยังไงก็สบายใจหายห่วงได้ตอนนี้ป้าแมวมีสีหน้าสดชื่นแข็งแรงแจ่มใสแล้วนะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณทุกคนทุกท่าน ทุกๆกำลังใจทุกๆผู้จัดนะคะ
ออกไปเมื่อไหร่พร้อมค่ะ พร้อมตบเมื่อนั้นเลยนะคะ
เห็นไหมป้าแมวหายแล้วกลับไปเมื่อไหร่พร้อมตบเลยวอนผู้จัดนะคะ
เพราะว่าป้าแมวก็ยังรักงานในวงการบันเทิงอยู่แล้วก็ตอนนี้มีแต่ละครที่รีรันอยู่ยังไม่มีละครที่ถ่ายใหม่
ยังไงก็วอนผู้จัดป้าแมวคันมือแล้วค่ะ
ป้าแมวนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงนะที่มีฝีไม้ฝีมือทางการแสดงที่แบบว่าอินถึงบทเลยนะคุณนะ ใช่